มาดูคดีสะเทือนขวัญในจังหวัดจันทบุรีกันบ้างนะครับ
เหตุการณ์ที่ชายสี่คนร่วมกันอุ้มหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปี
ที่อยู่ในสภาพเมาคือผู้หญิงเมา
แต่ว่าชายสี่คนอุ้มผู้หญิงคนนี้ไป
เพื่อที่จะกระทำอนาจารย์หรือข่มขืน
และท้ายที่สุดผู้หญิงคนนี้เสียชีวิต
นี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาหลายจุดหลายมุมหลายคลิปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี
มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้นะครับ
คลิปแรกจะเห็นว่ากลุ่มคนร้ายมากันสี่คน
ช่วยกันอุ้มนางสาวกิฟต์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจขายเครื่องสำอางออนไลน์
ที่อยู่ในอาการมึนเมาจนไม่ได้สติออกจากสถานบันเทิงไป
โดยมีหญิงสาวอีกคนหนึ่งช่วยถือกระเป๋าเดินไปกับกลุ่มผู้ต้องหา
โดยที่นักท่องราตรีคนอื่นก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใด
ก็คิดว่าเป็นเรื่องของผู้หญิงเมา
กลุ่มเพื่อนผู้ชายก็จะพาช่วยพาไปกลับบ้าน
ค่ะเพราะว่าในกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมจะเห็นมีเพื่อนผู้หญิงด้วยไง

เอาจริงบางทีคนเห็นก็อาจจะไม่อยากเข้าไปยุ่ง
เห็นเมาอาจจะเป็นเรื่องปกติเที่ยวเสร็จก็เมานะฮะ
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดมุมอื่นอยู่บริเวณหน้าสถานบันเทิง
เห็นกลุ่มคนร้ายช่วยกันพยายามอุ้มหญิงสาว
เพื่อพาไปขึ้นรถกระบะอิซูซูสีขาวป้ายแดง
ซึ่งเป็นของกลุ่มคนร้ายโดยระหว่างนั้น
ที่กลุ่มคนร้ายอุ้มผู้เสียหายไปขึ้นรถ
สวนกับตำรวจสายตรวจที่กำลังเดินตรวจตราอยู่บริเวณสถานบันเทิงนั้นด้วย
ที่กลุ่มคนร้ายจะขับรถออกจากสถานบันเทิง
ไปยังห้องพักของล้งรับซื้อผลไม้ก่อสร้าง
ริมถนนสายตะบกเตี้ยวังแซ่มในตำบลฉมัน
แล้วก็ร่วมกันข่มขืนกระทำชำราว
ทั้งที่หญิงเมาคนนี้ยังหมดสติอยู่เลย
จนกระทั่งนะครับนางสาวกิฟต์เกิดช็อกเสียชีวิต
แล้วก็มีคนมาพบศพในรุ่งเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
นี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นรถขับออกไปจากสถานบันเทิงต่างๆนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นพฤติกรรมของกลุ่มผู้ก่อเหตุได้อย่างชัดเจนแบบนี้
ตำรวจใช้เวลาแกะรอยไม่นานนะครับ
ก็สามารถจับกลุ่มจับกลุ่มกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนได้
ก็คือนายนัทพงศ์หรือว่าโอ๊ตแสนกล้าอายุยี่สิบสี่ปี
ปัทวีหรือว่าทีมบุญธรรม
นายปัญญาหรือว่าวิวจันสมดีอายุ สิบแปด ปี และนายสุรสิทธิ์หรือว่าบอลใจ
คำมีอายุ ยี่สิบสี่ ปี พร้อมทั้งคุมตัวผู้ต้องหาทั้ง สี่ คนมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ สอง จุดนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่กลุ่มผู้ต้องหาได้พบกับนางสาวกิฟต์
ซึ่งมาเที่ยวเช่นกันคือไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะ
มาพบกันที่ผับแห่งนี้นะครับ

นางสาวกิฟต์อยู่ในสภาพที่มีอาการมึนเมาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
จากนั้นกลุ่มผู้ต้องหาก็อุ้มตัวนางสาวกิฟต์ไปขึ้นรถกระบะ
ก่อนที่จะขับออกไปจากออบิตผับแห่งนี้นะครับ
ใช่ค่ะจุดแรกนี้คุณผู้ชมคือเหตุการณ์ก็ยังคงปกตินะ
ยังมีชาวบ้านมาดูการทำแผนแต่ประเด็นอยู่ที่จุดที่สองนี่โอ้โห

ใช่ฮะจุดที่สองคือจุดข่มขืนเนี่ยคุณ
ลงรับซื้อผลไม้ไม่มีเลขที่ในอำเภอมะขาม
ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหา สี่ คนเนี่ยรุมโทรมผู้เสียหาย ในขณะที่ผู้เสียหายเนี่ยหมดสตินะครับ แล้วก็พบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ หลังใช้เวลาในการทำแผนอยู่
นานถึง สาม ชั่วโมง ทางตำรวจก็ได้ควบคุมตัวกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดขึ้นรถทันที เนื่องจากมีกลุ่มญาติผู้เสียชีวิตและก็ชาวบ้านเนี่ย
มารุมดูหน้าผู้ต้องหาและอยู่ในอารมณ์โกรธแค้น
พยายามปรีจะเข้าไปบรุมประชาธรรม
ตำรวจก็ต้องรีบคุมตัวผู้ต้องหากลับโรงพัก
แต่ก็สามารถทำแผนประกอบคำรับสาภาพได้สำเร็จ
นะเพราะหยุดจุดนี้ได้ตั้งสามชั่วโมงนะครับ
ด้านของพลตำรวจตรีจรรย์จิตเจือจุน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรีบอกว่า
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ต้องหาทั้งสามคน
คือนายนัทพงศ์นายปัทวีและนายวิวรับสาภาพ
ว่าได้ร่วมกันข่มขืนผู้ตายจริง
ส่วนนายสุรสิทธิ์ให้การปฏิเสธ

ตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหาสนับสนุนผู้อื่น
ให้ร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น

ส่วนเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตของนางสาวกิฟต์
ขณะนี้แพทย์นิติเวศได้ส่งชิ้นเนื้อกระเพาะ

เพื่อทำการตรวจพิสูจน์หาสารพิษในร่างกาย
หากพบว่ามีการใช้ยามอมเมา

ทางพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
สาเหตุที่แท้จริงเนี่ย ตายเพราะถูกทำร้ายหรือว่ากินยาตายนะครับ
ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้อง ถ้าเราพบ ในส่วนความผิดใดเพิ่มเติม
เราก็จะได้แจ้งข้อกล่าวหา กับทั้งสามคนหรืออีกคนสนับสนุนรวมเป็นสี่คนต่อไปนะครับ
ครับผมสอบถามเพิ่มเติมครับเอ่อเหตุที่มานี่มีแรงจูงใจไหมครับ
หรือว่ามีการวางแผนล่วงหน้าไหมครับผม ครับ
หญิงกับกลุ่มชายเหล่านี้ไม่ได้รู้จักมาก่อนนะครับ
เพียงแต่ว่าหญิงคนนี้ มาเที่ยว แล้วก็มาดื่มสุราจนเมาไม่ได้สติเลย
ก็เป็นช่องโอกาสให้กลุ่มผู้ชายเหล่านี้ นำไปข่มขืนกระทำชำเราในภายหลัง
แล้วก็ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรียังบอกอีกนะครับว่า
จากการสืบสวนในเชิงลึกพบว่าผู้ต้องหาทั้งสี่คนมีพฤติกรรมทำธุรกิจปล่อยเงินกู้
ซึ่งทางตำรวจก็ไม่ได้ตัดประเด็นการขัดแย้งทางธุรกิจออกไปนะครับ
ทั้งนี้อยู่ในระหว่างการสืบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานครับ
ส่วนทางด้านคุณยายของน้องกิฟต์นะคะก็เดินทางมาดูการทำแผนเมื่อวานนี้ด้วย
ยายยังไม่ปักใจเชื่อค่ะว่าเป็นเพียงคดีฆ่าข่มขืนกระทำชำราวเท่านั้น
แต่ยายบอกว่าอาจจะมีชนวนเหตุมาจากที่หลานสาวเนี่ยไปรู้เกี่ยวกับการกระทำผิดกฎหมายของกลุ่มผู้ต้องหาหรือเปล่า
เพราะว่ากลุ่มผู้ต้องหาเหมือนกับเขาก็ปล่อยกู้ด้วยคุณผู้ชม
แล้วก็มีเงินเข้าออกในบัญชีจำนวนมาก
หลังจากก่อนที่จะมีการปิดบัญชีเนี่ยนะคะ มีการถอนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทออกไป
ทีนี้ยายก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้จะเกี่ยวข้องไหมฟังเสียงคุณยายค่ะ

ที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วน้องเสียวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดเลย ใช่ ยี่สิบเจ็ด อันนี้ต้องมาจากเพื่อนสนิท รู้ความลับอะไรเขาหรือเปล่า จะเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า อืม
นี่ค่ะคุณยายก็สงสัยเรื่องของเงินด้วย
ตำรวจบอกแล้วนะว่ายังไม่ตัดประเด็นพฤติกรรมการปล่อยเงินกู้ของสี่ผู้ต้องหานะครับ
จากเงื่อนงำในเรื่องเงินในบัญชีแล้วนะครับ
คนที่เห็นคลิปมีการตั้งข้อสังเกตบอกว่าเนี่ยเห็นไหม
หญิงสาวใส่เสื้อสายเดี่ยวอีกคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์ที่บอกว่าถือกระเป๋าให้กับผู้ตายเนี่ยนะครับ
ลักษณะคล้ายกับรู้จักกับสี่คนร้ายนี่เป็นอย่างดี
และช่วยพาผู้ตายไปขึ้นรถกระบะ
บางคนมองว่าเป็นตัวล่อหรือเปล่า
หรือว่าเป็นนกต่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าทำไมตำรวจถึงไม่พูดถึงหญิงสาวสายเดี่ยวคนนี้เลยในเรื่องของคดีเนี่ยนะครับ

ใช่ค่ะก็นี่แหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้ต่อนะคะ
ทีนี้พอเป็นข่าวออกมาคุณผู้ชมพาไปดูความเคลื่อนไหวล่าสุดของน้องกิฟต์ก่อนที่ผู้ตายจะเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการโพสต์ไว้โพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เลยแหละ โพสต์ว่าจะไปดูบอลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ
แต่ว่าไปตรวจสอบอีกนะคะเพื่อนเนี่ยก็มีการเหมือนกับเป็นการโพสต์ข้อความ
แสดงความอาลัยต่อการจากไปต่อการสูญเสียเนี่ยแล้วทีนี้ย้อนไปดู สิบห้า พฤษภาคม
ก่อนหน้านี้น้องกิฟต์ก็มีการโพสต์ภาพที่เธอไปทำบุญ
ถวายสังขทานที่วัดเป็นวันเกิดของเธอค่ะ
เธอก็ระบุบอกว่าวันนี้วันดีขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามา
แต่สุดท้ายเธอก็มาจบชีวิตลงนะคะ